คุณผู้ชมทีนี้มาดูเรื่องนี้กันหน่อยนะคะ
คือตกอกตกใจแล้วก็เสียใจไปตามตามกันนะคะ
ฉันเองก็ตกใจเพราะว่าเป็นแฟนคลับของวงนี้มาตั้งแต่สมัยวัยรุ่นนะคะ
ป๊ะที่จอดส่งผู้โดยสารและปรากฏว่าร่าง

เห็นไหมจังหวะชนแล้วแล้วร่างแกก็
วงเพลกาวเสียชีวิตคาที่เลยนะคะจุดเกิดเหตุเนี่ยก็คือบริเวณศูนย์รถยนต์
ซูซูกิถนนกาญจนาพิเศษบางแคกรุงเทพมหานคร
เวลาเกิดเหตุสักประมาณแปดโมงเช้าเมื่อวานนี้นี่เองนะคะ
ก็เลยทำให้ช่วงค่ำที่ผ่านมาค่ะเพื่อนก็นำร่างของพี่ตุ้ยเนี่ย
พี่ตุ้ยชื่อจริงก็คือวัชระชัยพันธ์อายุ สี่สิบเอ็ด ปี
คุณผู้ชมจำตัวเลขอายุพี่ตุ้ยไว้นะคะ
นำร่างพี่ตุ้ยมาประกอบพิธีที่วัดนิมมานรดี
มีญาติเอ่ยเพื่อนสนิทมิตรสหายมาร่วมกันรดน้ำศพแบบนี้ค่ะ
แล้วก็ร่วมกันฟังสวดพระอภิษฐรรมศพนะคะ
คุณพ่อของพี่ตุ้ยชื่อว่าคุณพ่อนรงชัยพันธ์อายุเจ็ดสิบเก้าปีท่านนี้ค่ะ
คุณพ่อบอกว่าเรามีกันแค่สองคนบอกนักข่าวของเราก็คือคุณพ่อกับพี่ตุ้ย
เพราะคุณแม่เนี่ยเสียไปแล้วเมื่อหลายปีก่อนนะคะ
คุณพ่อบอกว่าจะจัดพิธีสวดพระอภิษฐรรมศพพี่ตุ้ยสามวัน
และมีพิธีชาปนกิจศพในวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก มิถุนายนนี้
ที่ดิฉันให้มาร์คไว้ไฮไลท์ไว้ว่าพี่ตุ้ยเนี่ยเสียชีวิตตอนอายุ สี่สิบเอ็ด ปีใช่ไหมคะ
มันมีเรื่องของความเชื่อเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
คุณพ่อของพี่ตุ้ยบอกว่าคุณนักข่าวเชื่อไหมว่าก่อนหน้านี้ลูกชายเล่าให้ฟัง
ว่า ลูกชายไปออกรายการทีวีรายการหนึ่งแล้วหมอดูในรายการนี้ในรายการนี้แหละค่ะ
ทักว่าพี่ตุ้ยจะอยู่อายุไม่ถึงห้าสิบปีก็คือไปก่อนห้าสิบปี
เชื่อไหมว่าตอนนั้นถามว่าลูกเครียดไหมลูกก็ดูไม่ได้เครียดอะไร
คุณพ่อบอกแบบนี้นะคุณผู้ชมอยากให้ฟังบรรยากาศในรายการนี้หน่อยค่ะ พี่ส้ม
มีเหตุที่เสี่ยงตายเนี่ยรอดมาหลายรอบ ในชีวิตของเขาเกี่ยวกับเรื่องอุบัติเหตุ

ก็มีมีครั้งใหญ่ก็น่าจะเป็นรถตู้
วงโดนโดนรถชนครับ

รถเละเลยครับคนในรถก็กระเด็นกระดอน

ก็ช้ำใน เพื่อนก็หัวแตกฟันหักอะไร
เขาถึงวาระที่ที่กรรมมันปรากฏ
คือดวงชะตาไม่ได้ว่าตายโดยธรรมชาติ
แต่จะเป็นการตายแบบผิดธรรมชาติประมาณนั้น
คือถ้าเกิดมีใครมาทักเราแบบนี้เราประวัติพรั่นพลึงนะ

พ่อบอกว่าพี่ตุ้ยไม่ได้รู้สึกว่าจะเครียดนะครับ
เพราะมีคนมาทักก่อนหน้านี้ว่าจะอยู่ไม่ถึงอายุห้าสิบปีแล้วจะตาย

ก็ไม่ได้รู้สึกอะไรนะตอนนั้นเนี่ยนะคะ
คุณผู้ชมทีนี้เรื่องของคดีความค่ะ
คุณพ่อบอกว่าอยากให้คนที่อยู่ในเหตุการณ์ออกมา
ข้อมูลกับตำรวจเพราะเชื่อว่าที่ลูกตายเนี่ย
อาจจะเกิดจากรถจักรยานยนต์อีกคันหนึ่งเนี่ย
ที่ทับซ้ำเนี่ยนั่นแหละเป็นคันนั้นแหละ
คือตอนที่ชนรถกระเพาะกระป๋อเนี่ย

ก็เลยทำให้ลูกชายของคุณพ่อเสียชีวิตนะคะ

ได้มีการสอบปากคำเบื้องต้นนายสำรานมุกจันทร์
อายุห้าสิบแปดปีคนนี้เป็นคนขับรถกระป๋อนะคะ
แล้วตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะรวบรวมพยานหลักฐาน
รวมทั้งติดตามคนขี่รถจักรยานยนต์สองคัน
ที่ขี่ตามมาแล้วไปล้มทับนะคะ
เพราะว่ามีหนึ่งคันอยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุ
แล้วก็ร่างของผู้ตายเนี่ยคือทั้งสองคนก็ไม่ได้รออยู่ให้การกับตำรวจนะ
เดี๋ยวต้องตามทั้งสองคันมาสอบปากคำ
แล้วมีการแจ้งข้อกล่าวหากับคนที่เกี่ยวข้องต่อไป
มาก เออเพลงอะไรมุม โซเม ปล่อยว่า ใช่
คือวงนี้เขามีสมาชิกทั้งหมดสี่คนด้วยกัน
ติ๊กเป็นนักร้องพี่ตุลเป็นมือกีต้า
ตุ้ยเป็นมือกีต้าพี่เก้งเป็นมือเบสนะคะ

สมัยที่เราเป็นวัยรุ่นเรียนมัธยมเนี่ย

คืออุบัติเหตุเกิดจากสองปัจจัยอย่างที่บอกไว้นะครับ

พี่รถกระป๋อพี่จอดตรงนั้นเห็นภาพเลย

ค่ะแล้วรถเมย์นะดูไว้เป็นอุทาหรณ์ด้วยนะคะ
บางคันนี้จอดส่งผู้โดยสารที่กลางถนนเลยนะ